ปกติแล้วเนี่ยดอกไม้เวลามันบานอยู่บนต้นไม้มันก็สวยใช่ไหมคุณผู้ชม
แต่ว่าที่ที่ที่ฉันจะพาไปเนี่ย
พอดอกมันร่วงโรยลงมาบนพื้น

ดุจกับทองโปรยปลายอยู่บนพื้นเลยจ้า นี่ อ่า อึ้งใช่ไหม อึ้งไหม หืม เออ เฮ้ย เขาทาสีทองเหรอ อืมไม่มีมีใครมาทาไม่

ไม่ได้มีใครเอาอะไรมาโปรยไว้แต่มันคือดอกไม้สีเหลืองทองอร่ามที่ร่วงลงมาจากต้นโดยธรรมชาติ ใช่ค่ะร่วงมา อ๋อเหรอ

ไม่ธรรมดาเลยนะเหมือนว่า
มันจะเป็น รางบอกเหตุ ว่าจะเกิดเรื่อง ดีขึ้น ถ้าเป็นรางดีนะคะคุณ สอง สาม สี่ เหรอ
งานนี้นอกจากชาวบ้านเนี่ยเขาจะพากันมาดูดอกไม้แล้ว
ชาวบ้านเขายังมาร่วมกันจัดพิธีบวชต้นไม้

แล้วก็นำผ้าห่มเจดีพระมหาธาตุวรมหาวิหาร
นครศรีธรรมราชมาห่มรอบต้นประดูกยักษ์อายุหนึ่งร้อยปีด้วย
ตามความเชื่อนะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
งานเช้าจบไปปั๊บงานดึกก็มีมา
อะไรนะหรือก็คือมีคนเขาพาแห่กันมาขอโชคขอลาบค่ะคุณ
อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะมันห้ามกันไม่ได้ใคร
ใครขอก็ขอไปเพื่อความสบายใจไม่ได้เดือดร้อนใคร
ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่เรื่องที่เห็นกับตาแล้วเชื่อได้เลยคือ
ความสวยจากดอกที่มันร่วงหล่นลงมา สวยงามมาก